คุณผู้ชมคะปัญหาเรื่องของเพื่อนบ้านอีกแล้วค่ะ

อยู่ดีเดินไปถมน้ำลายใส่หน้าบ้าน

เดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ
เพจเฟซบุ๊คชื่อดังเขาโพสต์คลิปนี้เอาไว้นะคะ

ถมน้ำลายใส่บ้านคนอื่นพอไปถามแทนที่จะขอโทษ
กลับด่าและท้าตีท้าต่อย
แถมถือมีดออกมาขู่สุดจริง
วันดีคืนดีใส่ผ้าเช็ดตัว
เดินมานั่งคุยโทรศัพท์หน้าบ้านคนอื่น
ทั้งทั้งที่บ้านตัวเองก็อยู่ตรงหัวมุม
แบบนี้ทำยังไงดี ถามชาวเน็ตค่ะ

ถ้าเราเจอเพื่อนบ้านแบบนี้นะคะ
ทีมข่าวของเราไปคุยกับพี่ประจักษ์อายุสามสิบแปดปีค่ะ
อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดระยองนะคะ
พี่เขาทำงานเป็นเซฟตี้โรงงานแห่งหนึ่ง

พี่เขาเล่าว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้น
พฤศจิกายนตอนบ่ายโมง
เขาตากผ้าอยู่หน้าบ้านในโครงการนึงล่ะค่ะ

ห่างจากบ้านของพี่ประจักษ์แค่ร้อยเมตร
เดินผ่านไปผ่านมาอยู่ สามสี่ รอบ
แล้วก็เดินกลับเข้าบ้านตัวเองนะคะ
ก็เลยเดินไปบอกไปบอกลุงของคนที่มาถมน้ำลายใส่อะค่ะ
ให้เรียกผู้ชายที่ถมน้ำลายใส่มาเก็บเลยมาทำความสะอาดเลย
มาถมน้ำลายขากเสลดหน้าบ้านคนอื่นเขาได้ยังไง
พอไปบอกแบบนี้กลายเป็นทะเลาะกันมีการท้าตีท้าต่อยท้าแทงกันเลย
เขาก็เดินไปมาเขาไปหาญาติเขาบ้านนี้เขาก็เดินไปเดินมา
แล้วก็ไอตลอดเวลาเสร็จแล้วก็รู้สึกว่ามาไออยู่ตรงตรงผ้าที่เราตาก
ก็เลยก็จะออกมาเก็บแต่จังหวะที่กำลังจะออกมาเก็บอะ
ได้ยินเสียงเขาขากแบบขากถุยแบบดังมากเลยไงก็เลยออกมาดู
พอออกมาดูปุ๊บก็มาเห็นน้ำลายปุ๊บแล้วเขาก็เดินเข้าบ้านไปแล้ว
พี่ประจักษ์เขาก็ไปแจ้งความนะคะ แจ้งความที่สพเมืองระยอง ครับ
ถ้าคู่กรณียอมรับว่าทำผิดจริงพี่ประจักษ์บอกก็พร้อมจะไกล่เกลี่ยนะ
เรื่องมันจบไม่อยากให้มันบานปลายแต่ถ้าไม่ยอมรับโอ้โหก็จะเอาเรื่องนะคะ
ตามขั้นตอนเลยจะถึงขึ้นโรงขึ้นศาลดำเนินการทางคดีอะไรเขาดำเนินการเต็มที่
ทีนี้พอสายวันนี้ทีมข่าวของเราก็เลยลองติดต่อไปที่คู่กรณีของพี่ประจักษ์ค่ะ
คนที่มาถมน้ำลายมาขากเสลดหน้าบ้านพี่ประจักษ์อะ ก็เขาไม่อยู่ในพื้นที่นะคะ
ก็พยายามติดต่อทางโทรศัพท์พยายามโทรหาอยู่หลายครั้ง
คือจริงแล้วโทรติดค่ะคุณผู้ชมแต่เขาไม่ยอมรับสายเลย
เราก็เลยไม่สามารถฟังข้อมูลจากทางฝั่งผู้ที่ก่อเหตุได้นะคะ
ทีนี้เรื่องราวมันจะจบยังไงเนี่ยก็ต้องฝากทางตำรวจสพเมืองระยอง
ก็อาจจะต้องเป็นการไกล่เกลี่ยกันก่อนในเบื้องต้นไม่รู้จะไกล่เกลี่ยกันได้หรือเปล่า
เพราะยังไงก็เป็นเพื่อนบ้านกันนะคะ
และที่สำคัญโควิดสิบเก้าอะไรด้วยเนอะมาถมน้ำลายถุยน้ำลายมันก็กังวล
มันหน้าบ้านเขาไงใช่ไหม